ไปถึงประเด็นร้อนตอนนี้ที่หลายคนอยากจะรู้เรื่องของการติดโควิดสำหรับคุณพลอยเชอร์มานพี่แจ๊ค
คุณผู้ชมอย่างที่เชอรี่บอกไปนะคะกลายเป็นดราม่าถล่มใส่คุณพลอยเชอร์มานจริงนะคะ
อย่างที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปนะคะว่าคุณพลอยเชอร์มันเนี่ยประกาศว่าติดโควิด สิบเก้า
แล้วก็แจงไทม์ไลน์กันแบบยาวเหยียดเลยนะคะ
แต่ปรากฏว่าชาวเน็ตค่ะตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยแล้วก็เป็นดราม่าโหจนทำให้โลกโซเชียลเนี่ยเดือดสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมพาไปดูเลยนะคะอันแรกเลยนะคะก็อันนี้เป็นที่ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยคุณพลอยเธอบอกว่าเธอติดโควิดจากการตรวจรอบที่สี่แต่ชาวเน็ตจำนวนมากบอกว่าจริงๆแล้วไม่น่าจะเกี่ยวกันนะคะ
น่าจะมาติดจากการทริปที่เดินทางไปครั้งล่าสุดที่เกาะสมุยมากกว่าเนื่องจากการตรวจสามครั้งก่อนหน้านี้ผลเป็นลบแล้วนะคะ
แต่ชาวพลอยก็ยังเดินออกจากบ้านนะคะไปเผชิญกับความเสี่ยงอีกไม่มีคนคอมเมนต์เยอะมากตามหน้าจอเลยคุณผู้ชมมาอีกที่ประเด็นที่๒อันนี้ก็โถกเถียงกันเยอะนะคะเขาบอกว่าการเดินทางไปทริปสมุยครั้งนี้ทำลายของคุณพลอยมันแน่นมากจริงค่ะเดินทางไปนู่นมานี่หลายจุดนะคะแล้วก็ระหว่างที่ไปเกาะสมุยไปเกาะพางานเนี่ยมีเป
ที่สามอันนี้คนก็พูดถึงเยอะมากจริงๆค่ะชาวเน็ตจับประเด็นไปอีกค่ะเรื่องที่บอกว่าเที่ยวทิพย์มันมีภาพนี้แหละคุณผู้ชมนะคะภาพที่แบบว่าลงแล้วก็ไปติดแฮชแท็กว่าเที่ยว ทิพย์คุณผู้ชม อืม ใช่ นะคะคือหลายคนชอบลงรูปไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ช่วงนี้แล้วก็ติดแฮชแท็กว่าเที่ยวทิพย์คือจริงๆ ตัวเนี่ยอยู่บ้านแต่เอ่อในรูปเนี่ยไป เที่ยวอ่ยู่ อ่าค่ะ อ่า อ่า ใช นะคะก็อย่างที่เห็นค่ะคุณผู้ชมภาพนี้เนี่ย คือลง ไอ จี วันที่ยี่สิบแปดเมษายน เขียนแคปชั่นว่าเที่ยวทิพย์ค่ะแต่ในไทม์ไลน์ของคุณพลอยวันที่ยี่สิบแปดเมษายนตัวเธออยู่ที่
เกาะสมุยคำถามจึงเกิดขึ้นว่านี่มันเที่ยวจริงหรือว่าเที่ยวทิพย์หรือว่าไปจริงๆแต่ว่าลงแฮชแท็กเที่ยวทิพย์ให้ดูแบบแบบลวงๆหลอกๆหรือเปล่า
คำถามเกิดขึ้นมากมายในโลก อินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ยัง ไม่หมดนะ ก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นด้วยที่ถูกตั้งข้อสงสัยขึ้นมา ก็คือเรื่องของมาตรการต่างๆในการป้องกันโควิด สิบเก้า อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
ตัวพลอยเองเนี่ยนะเดินทางไปที่เกาะสมุยเนี่ยวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนหลังผลการตรวจเชื้อครั้งที่สามเนี่ยเป็นลบแต่ เธอเนี่ยได้ทำตามมาตรการของจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือเปล่า ค่ะอืม
โดยเฉพาะการกักตัว สิบสี่ วัน เพราะสาวพลอยเนี่ยเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงนั่นก็คือจังหวัดกรุงเทพนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
คือรัฐบาลเนี่ยเขามีการออกประกาศนะคะว่าวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยนะ
ประกาศออกมาบอกว่าเวลาเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยนะ
ต้องกักตัวต้องแสดงตัวนู่นนั่นนี่
เขายื่นเอกสารทั้งหมดเนี่ยเขาตรวจออกมาเป็นลบเนี่ย
เขายื่นวันที่สิบห้ามันก่อนหรือว่าคาบเกี่ยวกันแน่นะ
คือเขาอาจจะยื่นวันที่ยี่สิบห้าแล้วพอดีพอดียี่สิบหกเพิ่งประกาศกักตัว

ซึ่งต้องบอกนะคะว่าการวิจารณ์ในครั้งนี้นะหนักเอาเรื่องจริง
เพราะนอกจากในทวิตเตอร์ที่วิจารณ์ค่อนข้างรุนแรงแล้ว
คนก็เข้ามาคอมเมนต์ชนิดเขาเรียกว่าทัวร์ลง

ทัวร์ลงที่ไอจีของพลอยนี่แหละ
จนพลอยเนี่ยต้องปิดคอมเมนต์ไปเลยนะคะ

เราก็ติดต่อนะไปที่ผู้จัดการส่วนตัวของพลอยเลย
ได้สอบถามถึงประเด็นเหล่านี้ค่ะ
โดยได้รับการชี้แจงสั้นนะว่า
คุณพลอยเนี่ยทราบเรื่องดราม่าแล้ว
แล้วก็รู้สึกไม่สบายใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นมากจริง
เพราะว่าไม่อยากให้ใครมาเดือดร้อนเพราะเธอนั่นเองนะคะ
เราก็นี่แหละตั้งข้อเขาก็ตั้งข้อสงสัยมา
เราก็มาสรุปนะประเด็นดราม่าจากข้อสงสัยให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะ
ส่วนเรื่องไอ้รูปทงรูปทิพย์เที่ยวทิพย์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ผู้จัดการเขาบอกว่าเดี๋ยวรอคุณพลอยเข้ามาชี้แจงอีกทีละกัน
แต่ตอนนี้จังหวัดสุราชเองเมื่อกี้ได้ข่าวได้ยิน
แล้วก็พบเชื้อผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น
จริงตอนนี้ก็ไม่ควรจะไปเที่ยวที่ไหน
เที่ยวทิพย์เนี่ยก็ให้เที่ยวทิพย์กันจริงแล้วกัน
อยู่กับบ้านดีกว่านะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมค่ะ